แรกเนี่ยบอกเลยว่าช่องดังช่องหนึ่งช่องใหญ่ช่องหนึ่งเขาก็จะงาบนางเอกสายบาร์บี้คนนี้นะคะคุณขวัญอุสามณี
ก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวลืมมาว่าเธอเนี่ยกำลังเปลี่ยนผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระข้ามช่องบ้างอะไรบ้างนะคะ
ขวัญอุสามณีค่ะมาเจอพี่สื่อมวลชนนะคะหลังจากที่ถกเป็นประเด็นข่าวเมาส์เยอะมากค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวใจที่แววว่าเธอจบความสัมพันธ์กับไฮโซแพทริกนะคะ
เลิกรากันไปเรียบร้อยแล้วกระแสแม่ไม่ปลื้มบ้างอะไรบ้างเป็นคุณนายในโรงแรมบ้างอะไรบ้างนะคะ
หลายต่อหลายอย่างค่ะรวมไปถึงเรื่องข่าวลือนะคะตอนนี้เธอบอกว่าเป็นนักแสดงอิสระแล้วจริงหรือเปล่า
ก็เลยมีหลายช่องเนี่ยติดต่ออยากจะให้ร่วมงานด้วยเยอะเลยแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเธอกลับเลือกช่องสีฟ้าแถววิภาวดี
เพราะเห็นว่าให้ค่าตอบแทนหนักถึง สี่สิบ ล้านบาทจริงหรือเปล่าไปฟังขวัญอุสามณีนางเอกบาร์บี้คนนี้เลย
ค่ะ ใช่เงินซื้อขวัญไม่ได้ค่ะซื้อขวัญไม่ได้ค่ะ

ตัวถูกซื้อตัวไปสี่สิบล้าน
จริงคือเราทำงานเรื่องเงินมันเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่องค์ประกอบหลักในการทำงาน

พี่แพทย์ก็ดีแล้วก็ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่
เขาก็มีความเอ็นดูมีความเมตตาเรา

เรียนรู้กันแล้วก็สถานะไม่มีดีกว่า
เรียกว่าตอนนี้ขวัญโสดสนิท
ก็หานำพาตัวเองไปในพื้นที่ที่เรามีความสุขดีกว่า ชอบ ในการ หัวเราะ ตอบ ไม่ไม่สนิทใจจะตอบว่า โสดอะส่วน พ่อหนุ่มคนนี้ใครกันนะคะเข้าไป ส่อง ไอ จี นี่ลงไว้ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมนะ ส่องแบบไล่ไล่ไล่ไล่ ดูเนี่ย มีหนุ่มคนนี้นะคะ ก็มีหลายต่อหลายคนค่ะมาร่วมแซวกันพอ แหม่ ดูแบบอืมตอบแบบเออ ใช่ เฮ้ย ใช่ใช่ใช่เออเออค่ะ
ลันเนี่ยก็มาแซวกันบอกว่าจ้า เขาบอกว่าคนก่อนเนี่ยเขาเม้นว่าจ้าคนนี้เขาเลยขอเม้นว่าจ้าแล้วกันนะคะแล้วก็หลายคนด้วยแฟนคลับก็มาแซวด้วยนะคะ
บอกว่าเออเนี่ยถ้าเป็นแฟนขวัญเนี่ยต้องหน้าตาประมาณนี้แหละ หล่อแบบนี้
อยากจะให้ได้เป็นแฟนแบบนี้
หลายคนบอกเจอตัวจริงในคอมเมนต์บอกว่าเออเจอตัวจริงหล่อจริงนะ
แต่ว่าขวัญเนี่ยเขายังไม่ได้พูดอะไรนะว่าเป็นอะไรกับเขาหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเป็นนุ่มคนใหม่อะไรยังไงหรือเปล่า
ก็ไม่รู้แหละว่าจะใช่คนที่มาดูแลหัวใจเธอหรือเปล่า
แต่ที่แน่นะคะเธอดูแลตัวเองได้แล้ว

ถมพยาบาลคนป่วยในยามฉุกเฉินได้แล้วนะจ๊ะ
ใครได้เป็นแฟนไปเนี่ยเกิดเหตุฉุกเฉินปลอดภัยแน่นอน
รอด นะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้เธอละกันอย่างที่เธอบอกแหละ

เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มีความสุข

ดิฉันจะพาตัวเองไปในที่ที่มีความสุขค่ะ